คุณผู้ชมทีนี้ชาวบ้านโวยมานะคะเราก็ต้องนำเสนอข่าวนะคะ
ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปที่จังหวัดนครพนม
มูลค่าการก่อสร้าง สามสิบ ล้าน วิวมุมสูง
เป็นแบบนี้สวยงามมากแต่เดี๋ยวไปดูใกล้
ล้ เราดูใกล้ๆมันถูกทิ้งค่ะ ริมแม่น้ำเลย
มันถูกทิ้ง ขว้างปล่อยรกร้างแบบนี้ ไม่ ได้ใช้งานอ้าว เอา เหรอ
งบสามสิบล้านละเลงละลายไปกับตาเลยนะคะ

ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ค่ะ
ชาวบ้านที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจออกมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อไปตรวจสอบหน่อย

ให้ตรวจสอบที่มาที่ไปของโครงการอาคารหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะ
ซึ่งการก่อสร้างเนี่ยมันก่อสร้างภายในพื้นที่พัฒนาอ่างเก็บน้ำหนองญาติ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้คุณดูสิประตงประตูพังหมดแล้วนะคะ
แล้วใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า สามสิบ ล้านบาท
เพื่อจัดเป็นศูนย์จัดแสดงกิจกรรมสินค้าโอท็อปของชุมชน
รวมถึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จำได้ไหมนะคะ
แล้วสุดท้ายตอนนี้น่าจะไม่มีสินค้าโอท็อปอะไรหรือเปล่า
เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาแสดงค่ะ
ปัจจุบันอาคารหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่มีการใช้งานมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
ทำให้เกิดปัญหาคือตอนนี้มันซุดมันซุดโทรมแล้ว
มันซุดโทรมแล้วก็มันเนี่ยตอนนี้เห็นไหมคะโครงสร้างเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแล
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยอยากร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงสำนักการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
ให้มาดูแลหน่อยให้คุ้มค่ากับภาษีของประชาชนที่จ่ายไปนะคะ

สร้างสวยสไตล์วินเทจด้วยนะ
ใกล้ใกล้กับแม่น้ำด้วยค่ะเห็นไหมอ่างเก็บน้ำนะ
อย่าอย่าให้ สามสิบ ล้านกลายเป็นอาหารปลวกไปเลยนะ

เอาไปดูเรื่อง